มาดูหัวขโมยหน่อยมันกลับมาอีกแล้ว
คราวก่อนมันเอาแกงไปคราวนี้มันเอาปลาย่างไปครับคุณผู้ชมฮะ
ดูนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเห็นยัง เห็น จำได้ ขโมยสี่ขา
เนี่ยฮะที่เกิดขึ้นกลางดึกนะครับสิบหกเมษายนศูนย์
กู้ภัยของมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์อบตคลองขนาน
อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เนี่ยฮะ
โจรสี่ขานะครับเป็นสุนัขพันธ์ไทยสีขาว
มันไปที่โต๊ะกินข้าวในศูนย์นี่แหละตอนไม่มีใครอยู่ปลอดคน
ปอดคนแล้ว มันค่อยเดินดูรัดเราชะโงกซ้ายชะโงกขวา
แล้วมันกระโดดขึ้นโต๊ะแล้วครับปลอดคนมันเอาจมูกดันฝาชี
ฆ่าปลาย่างวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเลยฮะ
นี้พอได้แล้วไปละไปละไปละเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้ตัวนี้แหละมันก็มาด้อมมองแบบนี้จำได้ไหมฮะ
นี่แล้วก็มันคาบเอาถุงแกงไปตอนนั้นสี่เมษายนที่ผ่านมา
โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความบอกว่าฝากปลาย่างไว้กับแมวนะฮะ
แต่อันนี้หมาใช่ไหมสุนัขมาเอาไปกลับจากด่านตรวจปลาย่างที่เก็บไว้
กินกับข้าวบวชหัวรุ่ง

นะคุณผู้ชมฮะจะบอกว่ากับข้าวที่บอกว่าเอาไว้กินกับข้าวบวชหัวรุ่งคือ
ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรมดรนะฮะชาวมุสลิมถือศีลอดคือเขาจะ
มีข้าวมื้อแรกก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะที่กินก่อน
อ้าวเจ้าโจรตัวนี้คือไอ้ขาวที่มันขโมยปลาย่างเนี่ยนะครับ
ก็นี่ครับพี่กู้ภัยบอกว่ากะออกเวรก็จะมากิน
แล้วก็จะกินก่อนถือศีลอดอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะฮะ
อย่างที่เรียนไปแม่ไอ้ขาวมันเอาไปกินอีกแล้ว
เอายังไงดีจะป้องกันยังไงดีใส่ฝาชีมันก็เอาจมูกดัน
เนอะ ความพยายามสูงส่งมาก ใส่ถุงมันก็คาบไป เออนะฮะ